และคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยแล้วกันครับ

อีกแล้วครับ สามวัน สิบสาม ครั้ง อ้อ
เขาเชื่อว่าเป็นเพราะสิ่งลี้ลับไปดูฮะ
ตะโกนร้องดังเลยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้

วิ่งมาบางคนก็เอามือถือมาถ่ายคลิปด้วย

ฝั่งนู้นด้านขวาของรั้วนั่นคือไปตักน้ำมานะ
แล้วเนี่ยฮะน้ำในกระมังเขาก็วักน้ำเพื่อจะดับไฟ

นี่นะฮะไฟไหม้ปริศนาเกิดขึ้นตามจุดต่างที่บ้านหลังนี้
แล้วจุดต้นเพลิงเห็นว่าเกิดขึ้นบริเวณตะกร้าเมื่อกี้นี้แหละครับ
ตระก้าที่มันมีไฟไหม้และเป็นตระก้าที่ใส่เสื้อผ้า
แล้วดูฮะโอ้พวกตะขงตะข่ายนี่ก็ไหม้ไปหมดเลย

ข้าวของก็เลยไม่ได้เสียหายมากนัก

มันมีรอยแบบเหมือนเป็นรอยเป็นทางอะไรต่างด้วยเนี่ย เออ

เขาบอกว่าเป็นไฟลุกไหม้ปริศนาครับ

ข้าวของเครื่องใช้ต่างก็เจอเหมือนกันว่า

กลางวันแสกด้วยนะที่ไหม้อะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
คุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าไปที่บ้านหลังนั้นเลยครับ
หน้าบ้านทั้งสองหลังอยู่ใกล้กัน เห็นไหมฮะ
มิ้นคุณผู้ชมเขาขนข้าวของออกมาไว้นอกตัวบ้านหมดแล้ว โอ้โห
ให้มันรู้กันไปเอา มาวางไว้กลางแจ้งแบบนี้ ค่ะ
มันจะไหม้ไหม ถ้าไหม้เพราะคนเนี่ย นั่นสิ
ก็ให้มันรู้ไปเลยว่าใครจะย่องมาจุดไฟ เอาออกมาข้างนอกครับ
เสื้อผ้าตู้เย็นของใช้ในครัวกองเรียงกันเอาไว้
แล้วก็พาไปชี้จุดที่ไฟลุกไหม้เปิดตู้ให้ดูครับ
ระหว่างที่ทีมข่าวสำรวจเนี่ยคุณจ๋าบอกว่ายังมีกลิ่นเหมือนกับไฟ
ที่มันเพิ่งจะไหม้ไปไม่นานเองนะ ไปถามลูกสาวเจ้าของบ้าน
ชื่อว่าคุณเพชราอายุ สี่สิบเอ็ด ปี บอกว่าบ้านเนี่ยมีสองหลังปลูกติดกันครับ
ก่อนหน้านี้ไฟไหม้มาแล้ว สิบสาม ครั้ง
วันที่สอง กันยาจนถึงวันนี้ สอง สาม สี่ สาม วันเนี่ยสิบสาม ครั้ง
แรกเริ่มไหม้ที่ตัวบ้านแล้วมันก็กระจายไปที่ตู้เสื้อผ้าบ้าง
แคร่จุดที่เขาไปนอนพัก
เสา พื้นบ้านที่นอนหมอนมุ้งล่าสุดไหม้ตระก้าผ้า
ก็คือที่เห็นไปในตอนแรกนั่นแหละครับ
ลองดูคลิปตอนแรกอีกครั้งก็ได้ที่เขาวิ่งหน้าตาตื่นไป
นั่นแหละเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้สดๆร้อน
เนี่ยครับคลิปนี้ สิ่งที่ประหลาดก็คือก่อนไฟไหม้บ้าน

ก่อนที่จะเกิดไฟไหม้ล่าสุดวันนี้ที่ตะกร้าผ้าตรงนี้

พอของหายไปปั๊บแล้วไฟมันก็จะลุกไหม้

หลังเนี่ยพอของหายปั๊บมีคนส่งข้อความมาหาน้องสาว

ต่อมาโทรศัพท์พวกเธอหายด้วยครับ

เออพอโทรศัพท์หายปั๊บมิ้นคุณผู้ชมใครจะไปคิด

ไม่คือถ้าเป็นสิ่งลี้ลับคงไม่รู้จะเอาโทรศัพท์ไปทำอะไรหรือเปล่า

ตอนแรกคิดว่าคงมีคนแกล้งแต่หลังๆเฮ้ยมันมันเยอะเกินไปแล้ว อืม
เยอะเกินไปจนคิดว่าไฟไหม้ครั้งนี้
มีใครทำอาถรรพ์อะไรใส่หรือเปล่า
อืม

แล้วก็มา มาแบบว่า
มีข้อความมาหาเรา
ของหายก่อนแล้วก็มีข้อความส่งเข้ามาในโทรศัพท์
เตือนเราว่าตอนนี้มีของหายใช่ไหม
แล้วต่อไปก็โทรศัพท์ก็จะหาย
จะทำให้คนในบ้านเดือดร้อนมีตังค์ก็ใช้ไม่ได้
แล้วก็ของโทรศัพท์ก็เริ่มหายห่างกัน
วันเว้นวันหาย
แล้วก็มามีข้อความที่ในข้อความก็คือบอกเราว่า
โทรศัพท์เราจะหายนะของในบ้านจะหาย
แล้วก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวไฟจะไหม้บ้าน

คนกลางครับเจ้าหน้าที่หน่วยงานในพื้นที่ครับ
คนจากอบตเข้ามาเห็นไฟไหม้กับตาตัวเองเลย
เขาบอกว่าตอนแรกตกใจมากก็ไม่คิดว่าจู่ไฟมันจะไหม้ปริศนา
โดยที่ไม่มีคนจุดไฟเขาบอกแบบนี้

เชื่อว่าเป็นเพราะสิ่งที่มองไม่เห็น
จะใช่วิญญาณผีสางไหมไม่แน่ใจครับ
เราไปคุยกับคุณยายเจ้าของบ้านอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ชื่อว่ายายเมือง
ยายเมืองบอกว่าบ้านหลังนี้รับมรดกที่ดินมาจากพ่อและแม่ครับ
คุณยายเล่าให้ฟังอยู่กันมาสี่สิบปีแล้วนะ
บ้านหลังใกล้ก็ซื้อที่ดินมาจากเพื่อนบ้าน
อยู่เก่าแก่มานานถึงสามสิบปีเจ้าของที่ดินตายไปแล้ว
ส่วนตัวของคุณยายผู้เท่าผู้แก่เขาก็เชื่อเรื่องศัยศาสตร์ครับ
แต่อยากรู้สาเหตุจริงเพราะอะไร

อยากให้หมอปลาไปช่วยหน่อยครับอยากให้ไปพิสูจน์

กลัวไฟไหม้บ้านไอ้ใจหนึ่งก็กลัวไฟไหม้
แต่อีกใจหนึ่งเอาของมากองไว้นอกบ้านแล้วช่วงนี้หน้าฝนอีก

ต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบหน่อยครับ

เผื่อมันจะได้เห็นคำตอบหรือว่าเห็นอะไรมากขึ้นนะคะ